ไปดูเจ้าของร้านอาหารที่ลำปางโพสต์เตือนภัยในโซเชียลนะครับ
หลังถูกวัยรุ่นยิงปืนขึ้นฟ้ากันอีกแล้ว

บริเวณร้านอาหารมายิงกันตรงนี้เลยนะ

เหตุมาจากว่ากลุ่มวัยรุ่นนี้จะพาสาวเชียร์เบียร์ออกไปข้างนอก
แต่สาวไม่เล่นด้วยนะฮะก็ยิงปืนขู่กันนะครับ
นี่ฮะโอ้โหชุดละมุนแล้วนะครับ

โอ้โหซ่าจริงเลยนะฮะ

เห็นพนักงานของร้านอาหารรีบหมอบลงใต้โต๊ะ

บางคนยังโอ๊ยกำลังสนุกเมาอยู่เลย

หมอบอีกทีก็คือตอนเสียงปืนมันดังขึ้น
จากนั้นชายวัยรุ่นสองคนเดินเข้ามาบริเวณหน้าร้าน
มีการไล่ชี้หน้าคนที่อยู่บริเวณหน้าร้าน
หลบอยู่ใต้โต๊ะอาหารก่อนที่จะเดินออกไป

ที่เป็นร้านที่ตั้งอยู่บนถนนสายลำปางแม่ทะอำเภอเมืองลำปาง

เกิดขึ้นที่ร้านอาหารของตัวเองนี่แหละครับ

อายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ห้าถึงหก คน

และพยายามจะจีบสาวเชียร์เบียร์นะครับ
จะพาออกไปข้างนอกให้ได้เลย
แต่พนักงานสาวไม่ไปด้วย

ทำให้กลุ่มวัยรุ่นไม่พอใจ
จึงเกิดเหตุการณ์ยิงปืนขู่แบบนี้นะครับ
เขาก็ จะพาเขาเรียกพนักงาน
ผู้หญิงที่เขาขาย ขายวัดก้าของผมเนี่ย

ใช่แล้วเด็กนี้เขาก็ไม่ไป
ก็หมดเวลางานกันแล้วก็จะกลับบ้าน
นี่มันก็ไปดักรออยู่ตรงที่ลานจอดรถ
รอปุ๊บก็เปิดเครื่องเสียงรถยนต์แล้วเสียงดัง

ไปบอกเขาว่าให้ ปิดเครื่องเสียงซะ

มันจะทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อน

เกือบจะตีสองเขาก็กลับมาเนี่ย

ลงรถแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าปั๊บแล้วก็เหลือพนักงานของผม
นักร้องมีกระเทยมีอะไรนะครับ เจ็ดแปดคนเขาก็นั่งกินกันที่ร้านผม

นี่แหละครับเจ้าของร้านก็มีคลิปเป็นหลักฐาน

ลงในโลกโซเชียลด้วยเพื่อเป็นการเตือนใจกันเตือนภัยกันนะฮะเรื่องของความใจร้อนนะครับ